เปิดตัวสโมสรครับทุ่มงบประมาณหวังคว้าทุกแชมป์แล้วก็มีคอนเสิร์ตให้แฟนบอลสนุกกันก่อนที่เกมการแข่งขัน
จะเริ่มพร้อมกับสามคะแนนในช่วงท้ายครับ งานเปิดตัวนะครับครั้งนี้ มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำขึ้นเวทีเหมือนเดิมแล้วก็ประกาศเลยครับ
งบประมาณสองร้อยล้านบาทครับเป้าหมายก็คือการ ลุ้นทุกแชมป์นะครับ
คือพูดไปบอกว่าไม่ใช่งานง่ายครับแต่ท่าเรือนั้นก็เกือบจะทำได้มาแล้วเหมือนกัน
ก็คงจะหวังเล็กไม่ได้แล้วจริงนะครับท่าเรือถือว่าเป็นทีมใหญ่ไปแล้วครับ
แล้วก็ต่อสัญญาดูแลทีมต่อไปเป็นที่เรียบร้อย
นะครับให้ได้ดูกันจากนั้นพอจบจากงานเปิดตัวครับ
ก็เป็นเกมการแข่งขันครับเกมแรกในท่าเรือบุกไปเสมอเชียงรายมาศูนย์
เจอกับราชบุรีครับที่ชนะตราด สามสอง ตราดนี่เป็นทีม
บอลชุลมุนครับเคลียร์กันมาไม่ขาดครับ
แล้วเป็นดราแกนบอสโควิช ได้ยิงหลุดกรอบไปเยอะครับนาทีสามสิบ
ท่าเรือ ยังศูนย์ศูนย์ครับครึ่งแรก
กลับมาเล่นกันในครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ด

หน้าประตูของราชบุรีครับ
ดูนะครับ เข้าไปหน้าประตูครับ
ท่าเรือเปิดเข้าไปแล้วมันมีบอลชุนละมุน

แล้วก็เป่าให้เป็นจุดโทษ
ดาแกนบอสโควิชครับยิง หนึ่งศูนย์ นาทีที่ห้าสิบ

คิกแต่ว่าไพโรธเอี่ยมมากยังปัดทิ้งไปได้ครับนาทีหกสิบแปด
ยังมาเป็นชุดนะครับการท่าเรือนาทีเจ็ดสิบสี่ครับ
นิติพงศ์เสลานนท์แต่งโอ้โหไม่มีคนเข้าใส่ทันทีนะครับ
ไปปัดทิ้ง ไพโรจน์ก็ยังคงยอดเยี่ยมครับ
ย้ายมาเป็นขุมกำลังสำคัญเลยนะครับ ประตูคนนี้
แล้วก็อีกสามนาทีเกือบจะตีเสมอเหมือนกันครับทีมเยือน
คางซีเอลมุงเน้นๆครับแต่ยังไม่ผ่านมือวรวุฒิศรีสุภา
จบเกมท่าเรือชนะ หนึ่งศูนย์ ครับมีเพิ่มเป็นสี่แต้ม
ส่วนราชบุรีนั้นมีสามแต้มเท่าเดิม ยังดูกันอีกยาวนะครับ
ไทยลีก ไปต่อที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ
พีทีระยองมาหนึ่งศูนย์เปิดบ้านเจอกับเชียงรายที่เสมอท่าเรือศูนย์ศูนย์
เริ่มเกมครับในช่วงต้นเนี่ยทักทายก่อนเลยนะครับ
วิลเลียมเอริเก้ ผ่านบอลให้กับบิโรซิมายิงครับ
มือไซมอนปอกคันนิงแฮมครับ เซฟเอาไว้ได้
จากนาทีที่สามสิบครับเชียงรายพวกเขามาขึ้นนำถึงเส้นหลัง
ผ่านมายิงจังหวะแรกไม่ดีแต่ว่าไม่ต้องกลับตัวครับ
ดีดเข้าไปเลยครับศิวกรนะครับ นะครับ
แล้ววิลเลียมเอริเก้ ดูนะครับ
จะไขว้จังหวะแรกครับพอติดก็แก้ไขสถานการณ์โอ้เหมือน

ถัดมาสอง

นรุพลอารมณ์สว่างครับวางบอลยาวเข้ามาในเขตโทษ
สรานนท์อนุอินครับออกมาไม่เจอบอล
และผู้เล่นเชียงรายสกัดไม่ดีบอลไปเข้าทางของเบอร์นันอองรีครับ
ยิงจ่อๆกลับมาสู่เกมได้
ยื้อกันไปยื้อกันมาเจ้าบ้านไม่ขึ้นนำสักทีครับ
นาทีเจ็ดสิบห้า กลายเป็นโคราชมาเสียจุดโทษครับ
ประลองสาวันดีไปทำฟาวใส่วิเลียมเอริเก้
และผู้สินดูเวอาเป่า
บิโรซิมาสังหารไม่พลาดครับเชียงราย
นำสองหนึ่ง หลังจากนั้นก็พยายามบุกใส่

ก็เป็นทีมเยือนเชียงรายบุกมาชนะด้วยสกอร์ ชัยนาทนะครับสองประตูต่อ
แล้วก็ฝากโปรแกรมไว้ด้วยครับห้ามพลาดนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในรายการสี่เส้าไชน่าคัพที่ประเทศจีน ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับให้ชมแน่นอนโปรแกรมของทีมชาติไทยเริ่มตั้งแต่พบกับทีมชาติจีนนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเลยครับ
แล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยรอโปรแกรมนะครับ
ว่าเราจะเข้าชิงที่สามหรือว่าเข้าชิงชนะเลิศ
ถ้าชิงที่สามเนี่ยถ่ายทอด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้า
ถ้าชิงที่หนึ่งนะครับก็ถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกา
ทีติดตามได้เลยครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ